นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะก็พลาดที่จะสร้างประวัติศาสตร์นะคะ
ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้นะคะแพ้ออสเตรเลียในการดวนจุดโทษ
แต่พวกเธอก็บอกว่าแม้จะเสียดายแต่ไม่เสียใจค่ะ
ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด รอบรองชนะเลิศเมื่อวานนี้ที่จอร์แดน
ทีมชาติไทยที่ณตอนนี้อยู่อันดับที่สามสิบของโลก
สู้กับออสเตรเลียอันดับที่หกของโลก
และเป็นอันดับที่หนึ่งของเอเชียตอนนี้ได้แบบสูสีสุดค่ะ
พลิกจากที่ตามก่อนนะคะกลับมาแซงสองประตูต่อหนึ่งด้วยนะคะ
แต่ว่ามีจุดเปลี่ยนของเกมนาทีที่ แปดสิบเจ็ด เมื่อวิไลพรบุตรด้วงค่ะ
ใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม
และก็มาถูกตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะคะ สองประตูต่อสอง
ก่อนที่จะยื้อในช่วงต่อเวลาพิเศษไปจนถึงการดวนจุดโทษ
แต่ว่าออสเตรเลียค่ะยิงแม่นกว่านะคะ
ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง สกอร์รวมก็ ห้า ประตูต่อสาม
แต่ว่านักเตะชบาแก้วก็ยอมรับนะคะว่าเสียดายแต่ไม่เสียใจค่ะ
เพราะว่าทุกคนสู้กันอย่างสุดชีวิตนะคะ
แล้วก็น่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วเหมือนกันด้วย
พร้อมกับฝากให้แฟนบอลชาวไทยนะคะ
ช่วยกันเชียร์ต่อในรอบชิงอันดับที่สาม
ที่จะต้องเจอกับทีมชาติจีนค่ะ
โดยทีมชาติจีนก็แพ้ญี่ปุ่นไป หนึ่ง ประตูต่อสาม

ใจเราสู้มากค่ะเพราะว่าเราเหลืออยู่สิบคน
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่เราสู้กัน

เพราะว่าเราก็เล่นสบายบอกตัวเองว่า

แต่วันนี้เราเราทำได้ดีมากค่ะ

ต่อไปนะคะเราชิงที่สามค่ะ

ช่วยส่งกำลังใจมาเชียร์ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่เราด้วยนะคะ

วันศุกร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ